เข้าไปดูจริงคนลำบากเยอะมากนะคนลำบากเยอะถ้าพอมีโอกาสช่วยใครได้ก็ช่วยนั่นแหละ
แต่นางก็ยามวิกฤตโควิดเนี่ยนางก็จะนำไปบริจาคหมายถึงซื้อตรงนี้เอาไปบริจาคต่ออีกทอดหนึ่ง
นี่คุณดู นะฮะปรากฏคือนางซื้อไปแล้วแต่ปรากฏว่าจ่ายเงินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ส่งของให้นาง ค่ะ
พร้อมกับข้อความว่าเตือนภัยสังคมมิจฉาชีพในคราบแม่ค้า
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ติดต่อไปตามของแล้วเงียบเฉย
บล็อกนางเลยค่ะไม่อ่านไม่ตอบไม่ส่งที่เหลือ

เพราะวันนั้นที่พี่ฮาน่าลงอะรถเมย์ก็ดูเหมือนกัน
ตอนแรกนะพี่ฮาน่าลงทีแรกยังไม่ได้มีรายชื่อร้านค่ะ
เขาลงที่แรกเนี่ยคือเหมือนเป็นแค่ถามเฉยว่าเอ๊ะ
คนอื่นเจอแบบลักษณะเดียวกับเขาแบบนี้ไหม
เขาก็เลยบอกออกมาพูดว่าอย่างนี้คือเขาอุตส่าห์แบบว่าอุดหนุนไป
เขาก็เลยกลายเป็นว่าจะมีแม่ค้าจริงหลายคนจะกลายเป็นปัญหา
เพราะว่าบางคนก็จะไม่กล้าสั่งสินค้าจากร้านไง

พี่น่าเลยบอกว่าให้ออกมาคนที่บอกว่าจะส่งของให้เขา

นางก็บอกว่าถ้าโอนเงินคืนภายในพรุ่งนี้

นอกจากนี้ยังมีอีกเยอะฮะหลายร้านที่มีพฤติกรรม

ใครเจอลงบอกเตือนใครท่านอื่นด้วยจะได้กันกันไว้
สั่งของตอนนี้ต้องระมัดระวังกัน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

เฮ้ยเราเคยสั่งเมนูนี้ออเดอร์นี้กับน้องคนนึง
ที่มาเสนอขายเราในอินสตาแกรมในอินบ็อกซ์มาหา

มีทั้งมะม่วงแล้วก็มะม่วงกวนก็ส่งมา

มะม่วงกวนไปเป็นชาติแล้วอะน่าจะเป็นเดือนไม่ส่งมา

เดี๋ยวส่งมาให้นะลูกหนูไม่สบายแล้วก็ไม่ส่งมาก็หายไปอีก

เพราะว่าพี่จะได้ต้องเช็คว่ามีใครรับของหรือเปล่าเดี๋ยวมันเน่าเสียอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวส่งให้นะคะพี่ยังจะเอาไหมไม่งั้นหนูจะโอนเงิน
หนูบอกเฮ้ยถ้าเตรียมของแล้วไม่เป็นไรส่งมา หันมาดูอีกทีเมื่อกี้หันไปเห็นรายชื่อพี่ฮาน่าเกิดก็
ร้านเดียวกันเลยเหรอ บล็อกน้องเหมือนกัน บล็อกหนูไปแล้วพี่
อดไปแล้วถือว่าทำบุญไปเถอะ ชื่อเดียวกันคนนี้ ไม่ได้เลย
คือคุณทำแบบนี้เอาจริงนะอย่างรถเมย์เห็นเลยพี่ฮาน่ามีหลายคนมากที่แบบว่า
ดังนั้นเนี่ยเราเราช่วยจริงแล้วแล้วพอทำ

แสดงว่าคนนี้เล่นหลายคนเลยมะม่วงกวนเห็นไหม
มะม่วงกวนกับมะม่วงสดแล้วเอารูปคุณยายกับรูปเด็กมาหลอกเราทั้งนั้นเลยข้างใน
ส่งรูปแบบมะม่วงกวนมีคุณยายเนี่ย
พี่เราชอบดูแบบรายการพี่มากเลยค่ะส่งรูปคุณยายถือมะม่วงเดี๋ยวส่งมะม่วงให้
อย่างนี้ พี่ นี่คนเดียวกันบล็อกเหมือนกัน เรียบร้อย
ชื่ออะไรนะเพื่อคนจะได้จำไว้ได้
ให้ดูได้ใช่ไหมคะ ได้ให้ดูได้ก็เขานั่นอ่า
มาพี่ให้ดูเองก็ได้ อะ เนี่ย
คือแบบเมื่อกี้เห็นชื่อไงชื่อ
ชื่อคุ้นว่าแบบ นางบล็อกไปแล้วไง
คนข้างบนอะเมื่อกี้เนี่ยเอาของพี่ฮาน่าขึ้นก็ได้คนนี้เหมือนกัน
คนเดียวกันชื่อนี้เลยเมื่อกี้นี่
ชื่อนี้เลย ของพี่ฮาน่าก็ชื่อนี้เหมือนกัน นี่
นางบล็อกไปแล้วเนาะ อุ้ยวันนี้เล็บผมขาวนะ
เล็บเงา เล็บเงาขาวมาก
มึงก็ซูมซะแบบว่าเออ
เกือบจะไปถึงรูขุมขนอยู่แล้ว
นี่คือพอเห็นชื่อไงมันแบบมันคุ้นกันอะ
หายไปเลยก็คืออันนี้ก็คือเนี่ยไม่ตอบ
หายเหมือนกันของของพี่ฮาน่าบางคนเขาบล็อกใช่ไหม
อันนี้เขาปิดไพรเวทเลยก่อนหน้านี้แบบเวลาเข้าไปดูเราจะเห็นไง
ว่าเขาจะมีรูปมีอะไรแบบ ไม่ดีเลยแบบนี้

ยุคนี้จริงคือมันก็มีโอ้โห
บางคนเขาสร้างยิ่งกว่าเก่งกว่าละครอีก
น้องกัญญา น้องกัญญาพรนอนไม่หลับ

ไม่เขาบอกว่าเขาปลูกมะม่วงอยู่แน่เลยค่ะพี่

อย่าพูดสิ โอ้เลียจริงดูสิ

มันก็จะทำให้คนที่อยากช่วยจริงเขากลัวนะเรา
บอกจริงบางทีมันแบบช่องทางการ

ให้ช่วยซื้อมะม่วงไปช่วยไปสามสิบกล่องเงียบกิบ
น้องไปหลายคนมากเลยค่ะที่รู้จัก

มะม่วง กวน เหมือนกัน ใช่เราก็เข้าใจว่าเป็นทำบุญแต่เราไม่อยาก ถือว่าทำบุญไปเถอะ